ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนไปทั่วเลยนะฮะ
ไปดูซิว่าร้านไหนพอที่จะจี้ชิงเงินได้

สักพักหนึ่งเดินเข้ามาประชิดตรงเคาน์เตอร์
ประชิดตัวพนักงานที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ
เอาปืนขึ้นมาวางขู่นะฮะ
แล้วก็ขอให้พนักงานส่งเงินมาให้คุณ
นี่ครับช่วงจังหวะนี้เริ่มประชิดตัวเข้ามาแล้วนะฮะ

ก็เลยเปิดลิ้นชักแล้วก็ส่งเงินที่มีอยู่ในลิ้นชักให้นะครับ

นี่เป็นลักษณะของการก่อเหตุ
จากนั้นคนร้ายออกจากร้านไป
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีอย่างรวดเร็ว
แต่คงจะตื่นตกใจเหมือนกันคงจะกลัวเหมือนกันนะฮะ
ขี่ไปไม่ไกลรถล้มฮะ

คนร้ายรีบเก็บเงินที่หล่นลงพื้น
และพยายามที่จะยกรถจักรยานยนต์ขี่หนีต่อ
เขาไปดักหน้าคว้าคอคนร้าย

นี่จังหวะนี้ที่ไปจับกลุ่มตัวกันนะฮะ
ก็หนีไปได้จากร้านคุณประมาณสักห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับ
เขาก็วิ่งไปช่วยกันจับคนร้าย
แล้วก็เอามาหน้าร้านเอาเข่ากดคอไว้ก่อนนะฮะ
เพื่อที่จะให้สิ้นฤทธิ์แล้วก็เรียกตำรวจ
นี่แหละครับสภาพของคนร้าย
ที่โดนพนักงานชายของร้านแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง
ช่วยกันจับกดร่างเอาไว้ที่พื้นแบบนี้นะครับ
รอตำรวจมาตรวจในกระเป๋าก็พบเงินสดที่จี้มา สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท
ที่คนร้ายเรียกว่าเป็นปืนพลาสติกเนี่ยนะครับ
หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ดชดหกหกห้าเก้า นครศรีธรรมราชนะครับ
ตำรวจคุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
ด้วยท่าทางที่อ่อนล้าอ่อนแรงของคนร้ายของผู้ก่อเหตุคนนี้คุณ

ต้องหิ้วปีกเลยนะฮะเนี่ยตั้งแต่หิ้วปีกจะขึ้นรถ
เขาก็แบบโอ้โหแทบไม่มีแรงอยู่แล้ว
หมดแรงหมดสภาพแบบนี้ไปถึงโรงพักนะคุณ
นั่งกับพื้นหลังพิงผนังโรงพักหมดสภาพเช่นเดียวกัน

คนร้ายคนนี้คือนายปียชาติพลายชุมอายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นชาวอำเภอเชียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เจ้าตัวรับสาภาพเสียงอ่อยเลยคุณ

บอกว่าก่อนหน้านี้ใช้ปืนบีบีกันพยายามจี้ชิงทรัพย์
ในร้านขายโทรศัพท์ในพื้นที่อำเภอทุ่งสงศ์
แต่คราวนั้นผู้เสียหายร้องโวยวายคุณ
นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะไปเบทาโก

นี่ครับเข้ามาในร้านโทรศัพท์มือถือ

เพราะคนร้ายเอาปืนมาขู่แล้วก็จะเดินอ้อมไปจะเอาเงิน
แต่พนักงานหญิงคนนี้บอกว่านี่มีกล้องนะนี่มีกล้อง
แล้วก็เรียกพี่พนักงานอีกคนที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันที่อยู่หลังร้าน

คนร้ายตกใจกลัวเหมือนกัน
เพราะพนักงานหญิงคนนี้ใจดีสู้เสือมากนะฮะ
ทีมข่าวไปสัมภาษณ์พนักงานหญิงคนนี้เธอก็บอกว่า

แต่ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ขู่มันไปว่า
ที่ร้านมีกล้องวงจรปิดแล้วก็เรียกพี่พนักงานหญิงอีกคนนึงให้ออกมา

เสียงตะโกนของเธอเสียงดังลั่นเลยนะครับ

เอารถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ไม่ไกล

ฟังเสียงสักนิดไหมนิดหนึ่งมีไหม เราเองทำไมถึงก่อเหตุอันนี้ในมุมของเรา
รู้ตัวเหมือนกัน บางครั้งมัน มันเกิดอะไรกับชีวิต ผมไม่เรื่องอะไรเลย เราอยากบอกอะไรแม่บ้าง ผมขอโทษ ต่อไปก็ไม่ต้องเที่ยวมา
บอกว่าเดี๋ยวมาดูแลผมไม่ต้องไม่ต้องเดือดร้อนหรอกผม
Bốn năm.

ผมไปทำงาน คุณนัว
นี่แหละครับจากเหตุการณ์ทั้งสองเหตุ
สุดท้ายคนร้าย
ถูกจับได้ในวันก่อเหตุเลยนะครับ
ก็ตั้งแต่เหตุการณ์ที่ร้านขายมือถือ
ว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าป่วย

ใช่ค่ะคือตำรวจก็ถามนะฮะ
ว่าตอนทำตอนก่อเหตุคิดยังไง
คนร้ายบอกว่าผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน

ว่าผมทำไปได้ยังไงทำไปทำไม
แล้วก็อย่างที่บอกนะเขาอ้างตัวว่าป่วยด้วยโรคซึมเศร้า

ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจากทุ่งสงศ์

แต่ทีนี้ผ่านเส้นทางแล้วก็เห็นร้านต่าง
ก็เลยตัดสินใจในการก่อเหตุแต่ไปไม่รอดนะครับ

แต่หลังจากนี้ก็ไม่ต้องเดือดร้อนกับผมแล้ว
ผมก็ขอที่จะชดใช้กรรมรับผิดแบบแมนๆเหมือนกัน ใช่แต่คือเขาบอกว่าตอนที่ก่อเหตุตัดสิน
เพราะมันไม่มีทางแล้วอะเงินก็ไม่มีตังค์ในใช้จ่ายก็ไม่มีแถมมาตกงานอีก เจอโควิดด้วยเขาบอกแบบนี้นะครับต่อมาตำรวจสภ.ทุ่งสง
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ที่ก่อเหตุครั้งแรก
ก็เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนของสพเมือง
เพราะว่าทีนี้ต้องทำงานกันสองสพนะ
เพื่ออายัดตัวนายปียชาติผู้ต้องหาไปสอบสวนในคดีจี้ชิงทรัพย์
ร้านโทรศัพท์มือถือเพิ่มอีกหนึ่งคดีด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ก็นี่แหละฮะคือล่าสุดเนี่ยนะครับ
ทางด้านของนางสาวกนกวันแก้วเหมือนอายุ ยี่สิบหก ปี
เปิดเผยนาทีที่คนร้ายบุกเข้ามาในร้าน
ก่อนจะชักอาวุธปืนจี้เอาเงิน
แล้วก็วิ่งหลบหนีขึ้นรถจักรยานยนต์
โดยเธอบอกว่าโอ้โหตอนนั้น

เพราะว่าจากการรับสาภาพของคนร้าย
บอกว่าเป็นปืนบีบีกันเป็นปืนพลาสติกเป็นปืนปลอมนี่แหละครับ
แต่ว่าพนักงานตอนนั้นบอกว่าโอ้โหเธอไม่รู้หรอกว่าเป็นปืนปลอม
ตกใจแล้วก็เปิดลิ้นชักเอาเงินไปให้
โชคดีที่คนร้ายหลบหนีไป
แล้วก็ไปพลาดท่าตกรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
รถล้มซะก่อนก็เลยถูกพนักงานชาย
รุมเข้าไปจับตัวได้ในที่สุดนะครับ
ทีนี้สองเหตุสองพื้นที่
ตำรวจทำงานเต็มที่แล้วก็ต้องแจ้งข้อหาต่อไปนะครับ